ให้ขาดเลยชับชับชับอย่าไปเสียใจ ร้องไห้อยู่เล

ช่วงนี้ทั้งฝนตกชุกทั้งหวยใกล้ออกต้องดูแลต้นมงต้นไม้ดีหน่อย
จะได้ให้ชงให้โชคกันบ้าง เออไม่จะบอกว่าช่วงนี้พอฝนตกเยอะต้นไม้มันก็แตก
นี่กะว่าจะให้คุณไปช่วยตัดที่สวนที่บ้านหน่อย
แต่เห็นถือกันไกลแบบนี้นี่จะให้ช่วยจ้างดีไหมเนี่ย
ปกรณ์มีแค่นี้ครับ ไม่รู้ว่าจะช่วยเหลือได้มากน้อยแค่ไหน

นี่แถวบ้านเนี่ยโอ้โหใครตัดต้นไม้ในระยะนี้อาจจะต้องระวังหน่อย
มีงงมีงูเนี่ยเข้ามาอยู่อาศัยตามบ้านนี่ก็มีอยู่ตัวหนึ่ง
เห็นแต่ตัวแต่หัวไม่รู้ว่าอยู่แถวนี้หรือเปล่า

ตอนนี้มีการเตือนเรื่องของการเกิดพายุลูกหนึ่ง

เขาเรียกว่าเป็นตัวอ่อนของมายุ
เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับมีการเคลื่อนตัวเข้ามาแถวบริเวณประเทศพม่าแล้วนะครับ
แต่ว่าเมืองไทยของเราโชคดีมีแนวภูเขากั้นอยู่

จึงทำให้โอกาสที่จะพายุเข้ามาเต็มอาจจะไม่โดนมากนัก
แต่ว่าหลังจากนี้ต่อไปถ้าหากเข้ามาตรงภาคเหนือของไทย
โอกาสที่จะกระจายตัวแล้วก็ไปปกคลุมจุดอื่นเนี่ย
ก็จะมีเยอะขึ้นตามไปด้วย

พายุจะมีบทบาทกับเมืองใดของเรามากน้อยแค่ไหน

พายุที่บอกเนี่ยนะครับเป็นพายุฝนนะครับ
เพิ่งตกใจว่าเป็นพายุฤดูร้อนหรือว่าเป็นพายุที่มาจากทะเลลูกใหญ่
แต่นี่เป็นภาพจากดาวเทียม
เป็นแผนที่ที่แสดงการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆ
สังเกตว่าตอนนี้มีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว
เดี๋ยวมาดูเต็มจอกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง
จะสังเกตว่านี่เป็นกลุ่มฝนที่เกิดจากการก่อตัวของกระแสลม
ที่เข้ามามีบทบาทกับเมืองไทยของเรา
แล้วก็ดูดเอาความชื้นต่างเข้ามากระจายตัว
ตอนนี้หลักพื้นที่ภาคเหนืออาจจะต้องระวังหน่อย
เพราะว่ามีฝนกระจายตัวหลายพื้นที่เลยทีเดียว

ในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านตากสุโขทัยอุตรดิตถ์กำแพงเพชรนครสวรรค์อุทัยธานีส่วนอีสานครับ อุทัยธานีนะครับบึงกาฬอุดรธานีนครสกลนครนครพนมมุกดาหารอุบลราชธานี
ศรีสะเกดสุรินบุรีลำแล้วก็นครราชศรีมา
ไปถึงระยองแล้วก็ชุมพรด้วย
คือพื้นที่ที่ตอนนี้มีฝนตกอยู่
ส่วนพื้นที่กรุงเทพก็ตอนนี้ก็กำลังมีฝนเคลื่อนเข้ามา
แถวบริเวณบางขุนเทียนบางบอนอาจจะต้องระวังหน่อย

วันนี้นะครับจะพบว่ามีการก่อตัวของกลุ่มฝน
ก็จะกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นเรื่อย
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ
ส่วนกรุงเทพก็ประมาณช่วงเก้าโมง
ก็จะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนเกิดขึ้นแล้ว
ก็จะค่อยขยายตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับ
ไปจนถึงช่วงประมาณเที่ยง
ส่วนจากภาพถ่ายดาวเทียมการคาดการณ์สถานการณ์คลื่น
จะสังเกตว่าสีเหลืองเป็นบริเวณที่มีคลื่นสูง

ก็คือในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
ตอนบนก็คงต้องดูคลื่นให้ดีเป็นพิเศษ
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากนะครับ
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์อุณหภูมินะครับ
สูงสุดวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณสามสิบห้าองศาเซลเซียต
แต่ภาคเหนือสูงสุดช่วงเวลาประมาณบ่าย๒
อยู่ที่ประมาณยี่สิบแปดองศาเซลเซียตเท่านั้นนะครับ
หลังจากนี้ไปก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง

โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ
ถ้าหากเราดูต่อไปเนี่ยนะครับก็จะพบว่า

อุณหภูมิก็จะลดลงอย่างต่อเนื่อง
ลดลงวันละสององศาสององศาสององศาแบบนี้นะครับ
โดยเฉพาะวันที่หนึ่งวันที่ห้า
ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างต่อเนื่อง
ก็จะช่วยคลายร้อนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
เพราะว่าช่วงนี้ฝนที่ตกลงมา
ก็จะรวบรวมความชื้นที่ก่อนหน้านี้เข้ามาสะสม

ในช่วงเย็นช่วงหัวค่ำ

อุณหภูมิอาจจะไม่แตกต่างกันมากนะ

นี่นะครับก็

นี่คุณแต่ที่ขู่อยู่นั่นงูเขาขู่อยู่

เดี๋ยวไปหาหัวให้งูเขาก่อน

ไม่มีนะฮะ เดี๋ยวไปจัดการงูผมก่อน โอเคครับ
เดี๋ยวไปจัดการงูของมันก่อน